สอนออนไลน์เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องคือใช้ศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
ต้องมีศิลปะด้วยนะคะอย่างครูที่นครศรีอะไรนะคะ

มัสซีนาบอน อันนั้นก็แบบหนึ่งทีนี้พาไปดูที่ร้อยเอ็ดค่ะ

เขาทำยังไงถึงดึงดูดให้นักเรียนสนใจการเรียนได้เชิญค่ะ
ลุกลุกลุกเอา เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้น โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอ้เฮาเฮาเฮา นะโมสังโฆ อังนะโมสังโฆพองคำ ผู้สลาดผู้เข้าเต้นก่อน ผู้สลาดผู้เข้าแต่งก่อ
อยากรำตามเลยอะ
ละโอละโอละโอ

ใจมากคือหน้าก็เต็มจ้านะคะคุณครูจ๋า
ชุดก็เต็มจ้ะเต็มสิบไม่หักสักคะแนนหนึ่งเลยเดี๋ยวนะ
ดูคือนั่นติดขนตาสีเขียวด้วยเหรอ

ไลน์นะคะวิชาดนตรีนาตสินของโรงเรียนเทศบาลวัดเวลุวัน
สังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นแบบนี้ดิฉันก็ตั้งใจเรียนเอานะ
คือต้องให้เกียรติชุดกับการแต่งหน้าของครู
ให้เกียรติขนตาครูหน่อย ให้เกียรติขนตาครูหน่อย
มาดามมดต้องชิดซ้าย นี่นะคะคุณครูชื่อว่านางสาวนาฏรัตดาพาธีนะคะ ใช่เลยฮะ

เล่าบอกว่าแต่งชุดต่างสลับสับเปลี่ยนกันไป
ชุดไทยสมัยนิยมชุดไทยอีสานชุดแฟนซีต่าง
อันนี้ชุดอะไรชุดไทยพื้นบ้าน
แต่แต่งหน้าเป็นแบบบรรดามด
เหมือนเลย เหมือนเลยนะคะเพื่อดึงดูดความสนใจให้กับนักเรียนที่ต้องการเรียนออนไลน์นะคะ
แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศให้เด็กรู้สึก สนุกสนานไม่เบื่อด้วยไงจังสี่มันบ่ลูก

ซ้ำเดิมจำเจแบบนี้เปลี่ยนทุกวันเลยไม่เบื่อ
จริงฟังครูหน่อยค่ะ
ให้ความให้ความร่วมมือแล้วก็กระตือรือร้นนะคะ

บางคนก็จะหัวเราะนะคะบางคนก็
คุณครูใส่ชุดเจ้าหญิงให้หน่อยคุณครูใส่ชุดซินเดอร์เดล่า
คุณครูใส่ชุดเกาหลีญี่ปุ่นแล้วแต่พม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กๆก็จะนำเสนอว่าให้คุณครูเนี่ยแต่งยังไงให้ดู
แล้ววันนี้ลูกๆก็อยากให้ครูแต่งเป็นตลกค่ะ
ตลกของภาคอีสานคุณครูก็เลยบูรณาการ
ในการแต่งตลกภาคอีสานคือเซิงบั้งไฟ
ก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างออกไป
เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละหมู่บ้าน

ครูน่ารักมากเลยอะ ปุ้ย
พี่อยากจะให้หนูใส่ขนตาของคุณครู

คนดูคงแบบรำคาญขนตาดิฉันแทนนะคะขนตา

อันนี้นี่อีกชุดหนึ่งแล้วครูคนเดิม ใช่ค่ะบางคนก็เปลี่ยนไปนะฮะ เอาเหรอ
นี่แหละค่ะคุณครูท่านนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่
อันนี้ชุดไทยพื้นบ้านอันนี้หน้าตาดูจะคลีนคลีนหน่อยอ่านะคะ
ทีนี้ครูบอกว่าช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยครูยังต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่
เหมือนการสอนปกติเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้แล้วก็ความสุข
พร้อมกับฝากส่งกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมอาชีพครูทุกคน
ที่ต้องสอนผ่านระบบออนไลน์ขอให้สู้ต่อไป
ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้
นอกจากให้กำลังใจครูให้กำลังใจนักเรียนแล้ว
ให้กำลังใจครูผู้ปกครองด้วยนะคะ ใช่ครับ